โจรชุกจนชุมเหลือเกินนะคะ
คราวนี้โจรที่ว่าเนี่ยอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ
เขาไปก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้าน

เจ้าทุกข์หลายคนก็เดือดร้อนด้วยเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นต้องรีบตามจับตัวค่ะ
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันก่อนนะคะเพราะว่าโจรที่ว่าเนี่ยคุณผู้ชมร้ายกาจเหลือเกิน
เพิ่งจะพ้นโทษมาหมาดด้วยนะ แล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
ส่วนจุดนี้นะคะก็คือบริเวณหน้าร้านขายสลากินแบ่งรัฐบาล
บริเวณสี่แยกเสมิงตำบลหนองควายอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
จากนั้นก็เหมือนพยายามทำอะไรบางอย่างกับรถคันนี้ ทำใช้เวลาเนี่ยแค่ไม่นานนะ
เขาก็สามารถขี่มอเตอร์ไซคันนี้ออกไปได้เลย
เห็นแบบนี้บางคนอาจจะคิดว่าเขาก็มาเอารถมอเตอร์ไซค์ของเขาสิ
แต่ไม่ค่ะมันเป็นรถคนอื่นเขามาขโมยไปคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สามสิบตุลาคมนะคะ
พอมาถึงวันที่สามพฤศจิกายนก็มีเจ้าทุกข์ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่
ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลหนองควายอำเภอหางดงนี้หายไป
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบค่ะปรากฏว่า ว่า คนร้ายที่คาดว่าน่าจะเอาไปเนี่ย
คือมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในลักษณะเดียวกันเลย
แล้วล่าสุดนะเจ้าหน้าที่ก็จับตัวคนร้ายได้แล้วค่ะ
ทราบชื่อคือนายสุธิพงศ์หรือบอลอายุสิบแปดปีเท่านั้นเอง
เป็นชาวจังหวัดสุราธานีนะคะ ครับ
อีกคนนึงก็คือนายธนกฤษหรือเอ็มอายุสิบหกปี

ร่วมกันขโมยมอเตอร์ไซค์ค่ะเรียกว่าเป็นแก๊งลักรถก็ว่าได้
และที่น่ากลัวคือร่วมกันทำแบบนี้มานานกว่า มาหลายมาหลายมานานนะนะ
แล้วก็ทำมาหลายคันคือสิบคันนะคุณ
เนี่ยที่เห็นอยู่ข้างหน้าน่ะนั่นคือรถที่ลักไปนะ
ใช่ของกลางทั้งนั้นเลยเนี่ยนะคะ
พอขโมยมาได้แล้วก็ชำแหละเป็นชิ้นส่วนต่างๆอะค่ะแล้วก็มีการตั้งชื่อกลุ่มว่าบัง
อีกคนนึงที่โดนจับด้วยค่ะยังไม่หมดนะก็คือนายอภิชาติสามสิบปี
คนนี้ก็ดูเป็นผู้ใหญ่กว่าเด็กสองคนนะคะ ซึ่งเป็นบุคคลที่เขารับซื้อรถของผู้ต้องหา ครับ
แต่ว่าในภาพเนี่ยเราจะเห็นแค่สองคนนะเพราะว่าอีกคนนึงอายุสิบหกปียังเป็นเยาวชนอยู่ไง
เจ้าหน้าที่ก็เลยไม่ได้นำตัวมาทำแผนหรือว่ามาทำข่าวตรงนี้ด้วย
แล้วต้องบอกนะว่าในเอ็มเนี่ยนะในเอ็มคนที่เกาะเหตุ ค่ะ เขาเพิ่งจะพ้นโทษในคดีลักรถมอเตอร์ไซค์
แล้วก็ออกมาจากสถานพินิษฐ์จังหวัดเชียงใหม่เมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สองปีมาเอง
คือทำผิดซ้ำซากซ้ำซ้อน มาในคดีเดิมอีกแล้ว
ถูกในเอ็มเนี่ยอายุสิบหกปีนะที่เป็นเยาวชนเนี่ยนะ
ส่วนในบอลค่ะในบอลใส่เสื้อแขนยาวเนี่ยนะคุณผู้ชมสีเทาอะนะ
ครับ เขาบอกว่าเขาจะตระเวนก่อเหตุโดยเลือกรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ในที่เปลี่ยว แล้วก็ไม่ได้ล็อกคอ อืม
ส่วนวิธีการก็คือว่าจะจูงมอเตอร์ไซค์ออกมา
เสร็จแล้วก็จะใช้ครีมดึงปลั๊กเบ้ากุญแจออก

จากนั้นนะก็จะนำสายไฟมาพันกันในลักษณะเหมือนต่อตรงเลย
มันก็สามารถสตาร์ทได้ใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นคุณผู้ชม
แต่ไม่ว่าจะใช้เวลาเร็วแค่ไหนตำรวจก็ทำงานเร็วค่ะ
โดนจับกันไปนะคะไม่พ้นการรับโทษนะคะ
ก็คือมีทั้งคนซื้อแล้วก็คนขายนั่นแหละนะคะ
เพราะว่าคนขายก็โดนไปขโมยมาไปขาย
แล้วคนรับซื้อก็ซื้อต่อมาเอาเงินไปทำอะไร
ไปเสพยาเสพติดเป็นขบวนการใหญ่เลย
มันเป็นปัญหาที่มีอยู่หลายจุด ต้องต้องแก้เป็นทอดๆจริงๆนะจริง
คือตั้งแต่เรื่องการจับกลุ่มไปแล้ว
แล้วการที่จะปล่อยตัวออกมาเราจะต้องทำยังไง
ให้เขารู้สึกแบบว่าอยากจะกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดี สำนึก
ใช่ไหม ใช่ค่ะก็ต้องอาศัยร่วมแรงกันหลายฝ่าย
ถูกต้องนะคะก็คือเรื่องราวของการขโมยขโจรที่เข้าไปขโมยรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
มีเยอะมาให้เราได้ฟังกันเป็นประจำเลย